ไปกรณีที่มีพนักงานเก็บเงินและทวงหนี้ของบริษัทแห่งหนึ่ง
เก็บเงินกับลูกค้าที่เขาซื้อทองแบบผ่อนจ่าย
แล้วเขาก็ต้องจ่ายเงินรายวันวันละร้อยกว่าบาท
แต่ปรากฏว่าพอไปเก็บเงินเนี่ยไม่ได้เงิน
แต่กลายเป็นว่าต้องมาหนีแทน
เพราะว่าญาติของลูกค้าเอามีดไล่ฟัน
ขับรถไล่ชนเดี๋ยวดูเหตุการณ์ค่ะ
พี่น้าออกล้อ

พุ่งชนไม่หยุดเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

คนในรถคือร้องเสียงหลงเลยอะ

เจ้าของรถกระบะสีขาวที่โดนชนนะคะ
บอกว่าตัวเขากับน้องอีกสองคนไปเก็บเงินผ่อน
ทองจากญาติของนายบุญยงอายุห้าสิบหกปีคนขับกระบะสีแดงที่มาชนเขาอะ
ไปถึงจริงแล้วไปถามดีนะ
เพราะว่ารู้ว่าทางลูกค้าที่ต้องจ่ายเงินไม่อยู่
ถามดีแล้วกำลังจะกลับอยู่แล้ว
แต่นายบุญยงเป็นญาติของลูกค้าที่ต้องจ่ายเงิน

นายบุญยงขับรถตามมาพุ่งชนอย่างที่เห็นในคลิป

พอชนจนสะใจบุญยงก็หยุด
ขึ้นรถจักรยานยนต์หนีไปกับเมียตัวเอง
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอ
วัดสิงห์จังหวัดชัยนาธกับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ก็อยู่ห่างจากบ้านของนายบุญยงประมาณสองกิโล

ก็คือช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถของนายมานะขับผ่านไป

เปิดกระจกทักทายชาวบ้านแถวนั้น
รถนายมานะขับผ่านไปสองนาที
สักพักนึงอะค่ะ ก็มีการขยับรถจักรยานยนต์หลบเข้าข้างทาง

โอ้โหขับตามมาอย่างเร็วแบบนี้ค่ะ

ท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านของนายบุญยงนะครับ

คือเธอบอกว่าตอนนี้น้องเขยเนี่ย
ออกไปรับยาจิตเวทที่โรงพยาบาลนะครับ
เนื่องจากเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทคุยไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวตัวของนางปัธมาเนี่ย
จะเป็นคนให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเอง
โดยนางปัธมาบอกว่าจริงแล้วเรื่องผ่อนทองเนี่ย

ส่วนบุญยงเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
เงื่อนไขของการผ่อนคือต้องผ่อนวันละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ผ่อนหนึ่งเดือนนะสามสิบวันร้อยเก้าสิบนี่ก็คือห้าพันเจ็ด

ปัธมาบอกว่าได้ผ่อนร่วมกับน้องสาวนะฮะ
ก็คือเมียของบุญยง
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ย
นายมานะมาโวยวายมาเรียกเธอหน้าบ้าน

แต่ฝั่งของมานะก็โวยวายเสียงดัง
ทำให้บุญยงน้องเขยนะฮะ

แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
เขามาเหมือนเขาก็ไม่ให้เกียรติเราอะ

ใช่ใช่เหมือนแบบแบบ ยั่วยุอะ
ให้ทางคนของพี่ลมเสียลมขึ้น
โดยที่พี่ก็บอกเขานะว่าให้เขาไปก่อน
เพราะว่าทางนี้เขา รับยาจิตเวท

ยกมือไหว้เขาก็แล้วเพราะเราพยายามล้างคนของเราแล้ว
แต่อย่างที่พี่พูดพี่ไม่มีผู้ชายอยู่ในบ้าน

ใครมันจะอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เดี๋ยวจะเรียกมาสอบกันต่อฮะ